คุณผู้ชมค่ะแล้วก็เป็นการสอนให้เด็กวัยห้าขวบเท่านั้นนะคะ
ประดิษฐ์หุ่นยนต์ที่สามารถออกคำสั่งได้ด้วยตัวเองค่ะ
เป็นการเพิ่มทักษะทางสมอง
รวมไปถึงความคิดสร้างสรรค์ให้กับน้องหนูด้วยนะคะ
ติดตามรายงานได้กับคุณระวิการแก้ววิจิตรค่ะ
หุ่นยนต์เพื่อการศึกษาประเภทหุ่นยนต์เดินตามเส้นชิ้นนี้
ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าจะถูกสร้างขึ้นจากแรงบันดาลใจ
และจินตนาการของเด็กชายนวพลคำวัจนังหรือน้องนาโนวัยห้าปี

ด้วยการประดิษฐ์หุ่นยนต์จากสถาบันส่งเสริมอัจฉริยภาพเด็ก
พื้นฐานความชอบการต่อเลโก้หุ่นยนต์ธรรมดาทั่วไป

จึงช่วยให้เขาต่อยอดแนวความคิด

และเขียนโปรแกรมเพื่อควบคุมหุ่นยนต์
ให้ทำตามคำสั่งได้ด้วยตัวเองค่ะ
ตอนแรกก็ไม่อยากเรียนครับ
แต่พอเรียนไปก็มีความสนุกครับ

แล้วก็ถ้าเข้าสวนกุหลาบได้
ก็จะเรียนในของสวนหุ่นยนต์ที่สวนกุหลาบครับ
โตขึ้นอยากเป็นวิศวกรยานยนต์ครับ

จึงถือเป็นสื่อการสอนรูปแบบใหม่
ที่ช่วยฝึกพัฒนาด้านการคิดออกแบบ
และยังทำให้ผู้ปกครองเห็นถึงพัฒนาการด้านต่างของเขา
ที่เริ่มเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น
ภายในระยะเวลาเพียงไม่ถึงปีค่ะ
เราก็สังเกตเห็นว่าเขามีสมาธิมากขึ้นนะคะ
แล้วก็ดูจากการเรียนของเขาค่ะดูจากการบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
คือเขาสามารถนั่งนิ่งและทำการบ้านให้เสร็จได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือดูเป็นคน มีความตั้งใจมากขึ้น
ก็เลยมองว่า ดีที่ที่ที่ที่มีการเรียนแบบนี้นะคะ
ช่วยเสริมจากที่ที่เรียนแค่ในที่โรงเรียน
การที่จะมาเรียนอะไรแบบนี้
อย่างเช่นหุ่นยนต์เนี่ยมันมันเป็นการเรียนที่มากกว่าวิชาการที่ได้ไปค่ะ
มันได้ความมั่นใจมันได้ความรับผิดชอบมันได้ความคิดสร้างสรรค์

เด็กก็จะได้เห็นข้างนอกว่า
อ่านะมันมันมันมันมีอะไรมากกว่าที่เราเรียนนะคะ
อาศัยเทคนิคการจำสัญลักษณ์และรูปภาพในการแปลเป็นคำสั่งต่างๆ
ที่การปรับค่าสะท้อนแสงเพื่อให้หุ่นยนต์วัดแสงของเส้นสีบนพื้นผิว
และสามารถเดินไปตามเส้นสีบนพื้นผิว
ได้ในทิศทางที่กำหนดไว้

ซึ่งมันจะทำให้เด็กเรียนรู้ได้ง่ายขึ้น
เราก็จะสามารถเอาคำสั่งที่เป็นรูปภาพ
เอามาให้เขาสามารถเขียนได้
ก็คือแค่เป็นการเปรียบเทียบค่า

โดยที่เราแค่ไปดูว่าคุณควรจะวาง ตัว controller ตรงไหน

จะช่วยทำให้เด็กเนี่ยได้มีความคิด
เริ่มจาก การมองภาพ
แล้วก็การใช้โครงสร้าง

มันสามารถเอาไปต่อยอดในเรื่องของการ

อย่างเช่นการเขียนโปรแกรมนะฮะ
อย่างน้อยเด็กอาจจะต้องรู้จักการคิดก่อนเช่น

ซึ่งเป็นหลักพื้นฐานที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมหุ่นยนต์นะครับ
การฝึกสมาธิและกระบวนความคิดไปพร้อมๆกับการลงมือปฏิบัติ
รวมถึงการเปิดโอกาสให้เขาได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของทีม
เมื่อวันที่ แปดถึงเก้า เมษายนที่ผ่านมานั้น
จากการแข่งขันประกวดโครงการและผลคะแนนลำดับที่ สิบหก
ของการแข่งขันหุ่นยนต์โรบอทเกมจาก สี่สิบหก ทีมทั่วประเทศ
ซึ่งถือเป็นประสบการณ์ใหม่ที่เขาได้รับ
นอกเหนือจากการเรียนอยู่ในห้องเรียน
และนับเป็นวิชาการเรียนรู้อีกแขนงหนึ่ง

และเริ่มเป็นที่ยอมรับในวงการด้านการศึกษา
การเรียนเสริมทักษะด้วยการประดิษฐ์หุ่นยนต์
นอกจากจะช่วยในเรื่องของกระบวนการวางแผนความคิดที่สร้างสรรค์แล้วนะคะ
ก็ยังสามารถช่วยให้น้องๆได้เข้าใจตัวเองมากขึ้นค่ะ
แล้วก็สามารถเลือกวิชาที่ชื่นชอบได้ด้วยตนเองค่ะ
หลักสูตรการเรียนประดิษฐ์หุ่นยนต์ของที่นี่
เริ่มจากการสอนให้ผู้เรียนรู้จักพื้นฐานเทคโนโลยีหุ่นยนต์
และการประดิษฐ์หุ่นยนต์ตามแบบอย่างง่าย
การสอนให้ประดิษฐ์หุ่นยนต์จากแรงบันดาลใจและจินตนาการ
การเสริมความรู้ด้านระบบกลไก

ให้ประยุกต์เข้ากับการประดิษฐ์หุ่นยนต์ได้ตามต้องการอย่างสร้างสรรค์ค่ะ
และสอนการเขียนโปรแกรมคำสั่งเพื่อใช้กับหุ่นยนต์
นำไปสู่การเตรียมเข้าแข่งขันประดิษฐ์หุ่นยนต์
ด้วยการฝึกแก้ปัญหาจากโจทย์จำลองของการแข่งขัน
โดยในแต่ละหลักสูตรนั้นจะมีระยะเวลาการเรียนที่แตกต่างกันออกไป
โดยจะยึดตามความสนใจจากตัวเด็กเป็นหลัก
ซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดพัฒนาการของเด็กในแต่ละช่วงวัยได้อย่างดี รวีการแก้ว